เป็น กองอำนวยการร่วมเพื่อค้นหา เพื่อค้นหา
น้องผู้เสียผู้สูญหายทั้งสิบสามคนนะครับ
จากการรับรายงานล่าสุดจากหน่วยซีลที่เข้ามาใน ที่ผ่าน
สามแยกเข้าไปนะครับแล้วเมื่อสักครู่เข้าไปที่ หาดพัทยา
ได้นะครับปรากฏว่าหาดพัทยาโดนน้ำท่วมก็เลยลึก
เข้าไปอีกประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตรไปที่สูงอีกจุด
หนึ่งเราพบน้องทั้งสิบสามคนปลอดภัย
นะครับ เอ่อสิบสามคนปลอดภัยแต่ภารกิจก็ยืนยันว่ายัง
สิ้นสุดนะครับเพราะว่าตามแผนที่ผมบอกเสมอว่า
แผนที่หนึ่งของเราคือการเอาน้ำออกให้หมดแล้วเอา
น้องเขาออกมานะครับวันนี้ภารกิจก็ยังต้องพร่องน้ำอยู่
ให้หมด ในขณะเดียวกัน เรากำลังวางแผนประชุมวางแผน
อยู่เพื่อจะส่งพยาบาลหรือแพทย์เข้าไปดูแลนะครับว่าเอ่อ
สภาพน้องเขาเป็นอย่างไรนะครับเอ่อณวันนี้ข่าวสารที่
แจ้งออกมายังต้องยืนยันอีกเกือบไปกลับในอีกเกือบ
สองสามชั่วโมงเพราะฉะนั้นในชั้นนี้ผมกับทีมงานทั้งหมด
ไม่สามารถยืนข้อยันข้อได้จริงอะไรได้ซึ่งผม
ติผมหลีกเลี่ยงจะไม่พูดการคาดเดามาตลอดนะครับเอ่อ
แต่ยืนยันว่าเราพบนะครับแล้วก็ ถ้าเราประเมิน
แพทย์ประเมินแล้วว่าสุขภาพน้องเขาเป็นอย่างไรเราจะ
ดูแลเขาให้มีศักยภาพพอที่จะเคลื่อนไหวได้ก่อน
แล้วเราจะประเมินการเคลื่อนย้ายออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นภารกิจที่มีอยู่สามประเทศที่บอกว่า
ค้นหากู้ภัยแล้วก็ส่งกลับนะครับ

ตอนนี้เรากำลังจะกู้ภัยนะครับ
เอาน้องเขาออกมาให้ได้นะครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะจัดทีม หมอและพยาบาลที่ผมบอกน้องทุกคนว่า
เราเตรียมการอยู่เสมอที่นำหมอที่ดำน้ำ
หรืออยู่เป็นทีมที่ดำน้ำได้เข้าไปนะครับ

เราจะส่งเข้าไปทันทีแล้วเข้าไปดู
สิ่งที่เราจะส่งเข้าไปร่วมกันก็คืออาหาร
แต่กลับเรียนว่าไม่แน่ใจว่าท่านจะทานได้หรือเปล่า
อย่างที่ผมบอกว่าสิบวันแล้วไม่ว่าจะทัน
เหมือนตอนเย็นที่ผมบอกไม่รู้จะย่อยอาหารได้หรือเปล่านะครับ
ภารกิจอื่นยังมีอีกมากมาย

จนส่งกลับเขาแล้วฟื้นฟูเขาจนกลับมาเป็นปกติสุข
กลับไปเรียนหนังสือได้ นะครับไม่ น้อยนะครับแต่วันนี้ แผนที่หนึ่งสำเร็จไปแล้วเราจะทำแผนกู้ภัยกับแผนส่งกลับให้ได้คืนนี้ทั้งคืนผมคิดว่าพวกผมคงไม่ได้พักนะครับ
แต่ผมยืนยันว่าทุกคนมีความสุขที่กู้ภัยไอ้ที่ค้นหาจนครบ
เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่น้อยครั้งจะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยนะครับ

หรือสื่อมวลชนที่ให้ความร่วมมือกับผมกับทีมงานมาตลอด สี่ห้า วันหลังนี้
ที่ให้ความร่วมมือทุกเรื่องที่ผมขอไป
ผมอยากให้ ประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ มีสภาพให้ความร่วมมือเหมือนที่เราทำกันณวันนี้ นะครับที่ดอยนางนอนนี้ขอให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง นะครับแล้วก็คำถามไม่ต้องนะฮะขอขออนุญาตนะฮะเอ่อเราจะเราเรามีเวลาน้อยที่เราต้องทำงานกันอีกเราเราไอ้นี่นะ

ก็ขออนุญาตเชิญซิลมาจากสัตหีบโดยตรง ซึ่งได้รับความกรุณาจากกองทัพเรือก็ต้องขอบคุณณตรงนี้ ทีมค้นหาบนถ้ำ นะครับที่ เราบอกแล้วว่าถ้าแผนหนึ่งใช้ไม่ได้ต้องใช้แผนสองทีมค้นหาบนถ้ำคือทีมของกองทัพบกของกองทัพภาคที่สามทั้งหมดนะครับผมกล่าวไม่รู้จะกล่าวยังไงนะฮะยืนอยู่ข้างหลังผมเต็มไปหมดนะครับทุกคนวันนี้ดีใจกันหมดนะฮะทีมของกองทัพบกที่ตระเวนสำรวจพื้นที่ทุกตารางนิ้วตั้งแต่บนยอด
แล้วที่เราบอกว่าหลุมไปสำรวจเป็นร้อยหลุม แล้วมีศักยภาพประมาณ ห้าหก หลุม แล้วเราก็เจาะวันนี้ที่มีศักยภาพอีกสองหลุมที่เราจะลงไปให้ได้ สี่ห้าร้อย เมตร นั่นคือทีมของกองทัพบกผสมนะครับจากทุกภาคส่วนมาจากหลายจังหวัดนะครับ นอกจากนั้นทีมหลายๆหน่วยอย่างที่ผมบอกนะครับทีมตำรวจก็
ภาคส่วนผมอาจจะเอ่ยไม่ครบคือดีใจนะครับวันนี้ก็ขอตรงนี้แล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดถ้าจะชัดเจนผมกราบเรียนว่ากว่าจะไปกลับกว่าจะยืนยันกว่าจะเห็นหน้าเห็นตาแล้วทำแผนได้อีกอย่างน้อยสี่ชั่วโมง นะครับแต่ผมกราบขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเราเป็นอย่างดีสำคัญที่สุดนะครับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนทั้งโลกนะครับที่ให้